มาแล้วครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ
มาแล้วครับสุขสบายแบบนี้นะครับ
ไปดูความน่ารักบนเครื่องบินจะเป็นอะไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ

อ้าวเนาะทำไมมันเข้ายากทุกครั้งเนาะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแอร์โฮสเตสมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
เออช่วยหน่อยเถอะผมจะยัดกระเป๋าไม่เข้าเลย

แค่ตะแคงเข้าไปก็เก็บกระเป๋าได้แล้วค่ะ

แม่ถ้าไม่มีพี่แอร์โฮสเตสรับรองพี่เขาแย่แน่นอนครับ
เล่นก็ได้ออกกำลังกายก็ดี

ข้อขาข้อเข่าสัมพันธ์กันแบบนี้ก็เพลินเลยนะครับ

ส่วนเวลาจะถอยหลังก็สบายแบบนี้
แม่ไอเดียสร้างสรรค์อีกแล้วครับท่าน
อยากกินไก่ย่างตามธรรมชาติแบบนี้
อยู่ท่ามกลางน้ำตกต้องมีไอเดียสร้างสรรค์ไม่เหมือนใคร
ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้ต้องทำแบบพี่เขาเลยล่ะครับ
พี่เขานำต้นกล้วยมาหนึ่งต้นมาตัดเป็นท่อนๆเสียบประสานให้ติดกัน
ทำร่องใส่ถ่านทำกังหัน
โดยเอาขาของกังหันเสียบไก่เข้าไป
วางตรงจุดน้ำไหลเท่านั้นแหละครับ
ไก่ก็จะหมุนไปเรื่อยจนเหลืองหอม

แล้วก็นำมากินกินกินแล้วก็กินแบบนี้แหละครับ
เลงเปียโนซึ่งเธอเป็นอดีตครูสอนดนตรีเก่าครับ
ฟังแล้วก็ผ่อนคลายสมองจริงๆล่ะครับ
นี่แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้เธอมีอายุยืนยาว
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ